มาแล้วหวยเด็ดไทยรัฐ เขาตีกันได้เป็นเลขอะไร
ตีเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ตามความยาวของงูเผือกเอออุกาบาตตกนะไม่กี่เท่าไหร่ หกพันหกร้อย ตัน
ก็หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หก เป็นพญานาคเจ็ดเศียร อ๋อ
คลุมอยู่ก็เลยตีมเป็นเลขเจ็ด สามศูนย์ภูลสวัสดิ์ สามศูนย์ภูลสวัสดิ์
อ่าหรือจะศูนย์สามข้างรถเขียนหนึ่งขีดห้าศูนย์ศูนย์สองแปด

เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร subscribe ที่ YouTube ไทยรัฐ และแอปพลิเคชัน

โปรดติดตามต่อไป